ก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น
ที่สำคัญครับมวลน้ำเหนือที่ไหลมายัง
ก็ทำให้แม่น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ
ส่งผลกระทบต่อปลาในกระชัง
ทำให้เกษตรกรบางส่วนต้องเร่งขายปลา
แม้ว่าจะถูกกดราคาก็ตาม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
กระชังปลาทับทิมในแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
กระชังยังไม่ได้ถูกย้ายขึ้นฝั่ง
เหมือนกระชังปลาบางแห่งที่อพยพปลา
ขึ้นไปที่บ่ออนุบาลก่อนหน้านี้
หลังทราบว่าจะมีน้ำเหนือรอบสอง
เข้าสู่แม่น้ำแห่งนี้ประมาณสัปดาห์หน้า
อีกไม่กี่วันนะคะคุณภาพน้ำเจ้าพระยาตรงนี้
ก็จะยิ่งมีคุณภาพต่ำลงมากขึ้นค่ะ

น้ำที่ขุ่นอยู่แล้วก็จะยิ่งขุ่นมากขึ้นไปอีกค่ะ
ทำให้กลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชังแบบนี้

จะต้องจับปลาภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ
เพราะว่าการย้ายปลาในกระชังไปพื้นที่อื่นนั้น

เนื่องจากว่าปลามีตัวขนาดใหญ่มากขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ

ให้พ่อค้าคนกลางมารับปลาไปโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ
แม้ว่ามวลน้ำเหนือรอบสองยังมาไม่ถึงจังหวัดสิงห์บุรี
แต่ผู้เลี้ยงปลาในกระชังบอกว่า

โดยจะสังเกตว่าเวลาโปรยอาหารลงไป
ปกติต้องมีปลาขึ้นมากินอาหารอย่างคึกคัก
เพราะหนึ่งกระชังจะมีปลาไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
แต่ช่วงนี้กลับไม่ค่อยขึ้นมากินอาหารเหมือนเดิม
และคุณภาพน้ำที่ต่ำลงทำให้ออกซิเจนในน้ำมีน้อย
ป่าเริ่มตายแล้วบางส่วน
ที่สำคัญปลาทับทิมเหล่านี้อายุ ห้า เดือน
ครบกำหนดอายุในการจับขายแล้ว
จึงต้องฝากความหวังไว้ที่พ่อค้า
ว่าจะมาจับปราบภายใน สามถึงสี่ วันนี้
แม้ว่าอาจจะโดนพ่อค้าคนกลางบางราย
ใช้โอกาสนี้กดราคารับซื้อให้ต่ำลงกว่าเดิมก็ตาม
ก็ต้อง ขายทำ

เจ้าของกระชังปลาบอกว่าช่วงปีที่ผ่านมา

ลดลงจาก เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม

หากในช่วงนี้ราคาลดลงอีก

เนื่องจากต้นทุนโดยเฉพาะค่าอาหารปลานั้นสูงมาก
ในแต่ละวันต้องให้อาหารปลาถึงห้ารอบ
แต่หากพ่อค้าคนกลางไม่มารับซื้อปลาก่อนที่น้ำเหนือจะไหลมา

ก็คงทำได้เพียงดึงกระชังป่าเข้าชิดขอบฝั่ง
เพื่อไม่ให้กระชังหลุดไปกับสายน้ำ
แม้ว่าปลาทั้งหมดนี้จะมีโอกาสตายคากระชัง
เพราะออกซิเจนในน้ำมีไม่เพียงพอก็ตาม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน